มาดูน้ำท่วมเออเมื่อวานเห็นบอกว่ามีน้ำรอการระบายเหมือนกัน
แถวลาดพร้าวเห็นว่าตกไม่นานนะคุณผู้ชมแต่ว่า
คุณบอยพิษนุครับเขาบอกว่าอยู่มาตั้งนานแล้ว

This is สุขุมวิทสุเอทพวกเธอ
ฉันต้องมีเรือจริงๆแล้วใช่ไหม กับการขับรถบนถนนสุขุมวิท

จุดๆนี้มีการก่อสร้างนะคะ และทำให้เราเห็นบริเวณของแม่น้ำสองสี

อีกแล้วเหรอคะ ผจญน้ำอีกแล้วเหรอคะ

นึกว่าคลองสองสีไม่ใช่นะเป็นทรายเป็นทรายเป็นแม่น้ำเออ
ไม่ใช่แม่น้ำสองสีนะ นี่รถของคุณบอยพิษณุครับ อืม
โอ้โหเขาก็เจอเยอะเหมือนกันนะแถวลาดพร้าว
เรียกว่าเป็นฝนถล่มกรุงต้อนรับหยุดยาวเลยคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ตกแช่ตกนานหลายพื้นที่น้ำท่วมครับ
คุณบอยเนี่ยขับรถฝ่าฝนลุยน้ำท่วมสูงอย่างโหดเลย
บอยพี่ผ่านตรงไหนเนี่ยเป็นถนนโยธินพัฒนาครับ
บางกะปิ มีชาวเน็ตอีกคนก็แชร์ภาพน้ำท่วมย่านสุขุมวิท
อ้าวนี่แถวบ้านผมนี่ เห็นบ อก ท่วมเหมือนกันนะ This is สุขุม
นี่คือสภาพของกรุงเทพเมื่อวานนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สายๆครับ
เกือบเกือบเที่ยงประมาณสักสิบเอ็ดโมง ก็ฝนตกหนักครับ
ลาดพร้าวบางกะปิสุขุมวิทถนนหลายสายกลายเป็นคลองไป
อย่างถนนนาคนิวาส ช่วงซอยนาคนิวาสสี่สิบแปด อืม
มุ่งหน้าแยกโรงไม้ย่านลาดพร้าว ระดับน้ำเนี่ยท่วมขังระดับสูงกว่าฟุตปาทครับ
แต่รถยนต์ยังพอสัญจรได้แต่ต้องขับช้าหน่อยนะ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวมันเป็นคลื่น อย่างที่อาจารย์ชัชชาติผู้ว่ากทม.
เคยพูดไว้ว่าน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ยมันมาจากสี่ทาง
คือน้ำท่าก็คือน้ำฝนมีน้ำทุ่งคือน้ำจากคลองรังสิต
แล้วก็มีน้ำเหนือแล้วก็น้ำทะเลหนุน ปัจจัยของน้ำฝนเนี่ย
คลี่คลายแล้วเพราะว่าวันนี้เรด้าฝนของศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพ
ไม่มีกลุ่มเมฆปกคลุมในพื้นที่กรทมแต่ว่าคุณผู้ชมฮะ
ขอบคุณจริงแฟนข่าวไทยรัฐทีวี แจ้งข่าวมาว่า ครับ
ฝนตกอยู่นะตอนนี้ครับแล้วก็นอกสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีเนี่ย
ฝนตกอยู่เหมือนกัน แล้วเหมือนจะหนักด้วยนะครับ ตก
ที่ต้องจับตาดูภายหลังก็คือน้ำทะเลหนุนนี่แหละคุณผู้ชม
คือมันเริ่มหนุนสูงมาตั้งแต่เมื่อวานละ น้ำทะเลจะหนุนสูงไปจนถึงหนึ่งสิงหาคมครับ
โดยน้ำจะหนุนช่วงค่ำก็คือหนึ่งทุ่มไปจนถึงสี่ทุ่ม
ถ้าไม่มีฝนตกลงมาเนี่ยนะก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่แต่ถ้าฝนตกลงมาอีกนี่สิ
พื้นที่ริมเจ้าพระยาน่าจะได้รับผลกระทบได้นะครับคุณผู้ชมย้ำเตือนกันนะ
คนไหนอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากยกของขึ้นที่สูงก่อนเลยครับ ค่ะ